ทวนกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะสำหรับ ห้า จุดสำคัญ
ที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนได้ติดตั้งกล้องโทรทัศน์ ใช่ครับ
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้คุณผู้ชมนะคะได้ชมสุริยุปราคากันค่ะ
สำหรับจุดแรกนะคะก็คือที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ
พระชนมพรรษานครราชศรีมาภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ
เตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมชมสุริยุปราคา
ซึ่งจะเกิดปรากฏการณ์ขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้
เริ่มเปิดให้ประชาชนร่วมกิจกรรมตั้งแต่ หก นาฬิกา
จนถึง สิบ นาฬิกาเลยนะคะ อีกประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะที่โคราช

อุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินั้นเตรียมไว้
ก็ประกอบด้วยกล้องพระอาทิตย์ กล้องโทรทัศน์ติดฟิลเตอร์
อย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ค่ะก็ได้เตรียมแว่นดูดวงอาทิตย์ไว้
จำนวน ห้าร้อย ชุดนะคะ เพื่อที่จะแจกให้ประชาชนที่สนใจ
ไปร่วมชมปรากฏการณ์ค่ะ จุดที่สองนะคะ นอกจากนครราชสีมา
ก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่ง
ชาติหรือว่าสอดรตอนนี้ไปติดตั้งกล้องชมสุริยุปราคาบางส่วน
ซึ่งจะเกิดขึ้นเหนือท้องฟ้าเมืองไทยและเหนือท้องฟ้าของเชียงใหม่
นายสรานโปสยจินดารองผู้อำนวยการสอดรบอกว่า
ทางสนรได้เตรียมพร้อมตั้งจุดสังเกตการ ห้า จุดใหญ่ทั่วประเทศ
นอกจากที่เชียงใหม่ที่โคราชแล้วก็ที่มีที่กรุงเทพ
ที่สวนเบญจกิติถนนรัชดาภิเษกติดอยู่กับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ
จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่จะจัดกิจกรรมกัน
หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาในอำเภอแปลงยาวค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสงขลานะคะจัดกิจกรรมกันที่ลานชมวิวนางเงือกค่ะ
สมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นอีกหนึ่งจุด
ที่สามารถรับชมสุริยุปราคาได้มากสำหรับพื้นที่ในประเทศไทย
ก็คือร้อยละหกสิบสี่นะคะ โดยแต่ละจุดค่ะได้ติดตั้งกล้องโทรทัศน์ ใช่ครับ
อุปกรณ์สังเกตคุณภาพสูง และอุปกรณ์สังเกตการดวงอาทิตย์หลากหลายรูปแบบ
และที่สำคัญมีผู้เชี่ยวชาญประจำจุดคอยให้ความรู้เกี่ยวกับสุริยุปราคา
อย่างใกล้ชิดนะคะรวมทั้งการใช้อุปกรณ์เพราะว่าจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่ถูกต้อง
เพื่อให้การรับชมนั้นเป็นไปอย่างสนุกสนานและปลอดภัย